คือพอผู้บัญชาการทหารบกได้ทราบเรื่องราวของหลังเนี่ย
ก็สั่งการมายังแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
ที่ดูแลสังกัดที่เขาจะต้องเกณฑ์ทหาร

คือต้องไปเป็นทหารที่มณฑนทหารบกที่๑๑
ก็อยู่ในกรุงเทพนี่แหละไม่ไกลบ้านหรอก
นะครับคุณเขียนมาสอนบอกถูกละเกณฑ์สองปีนะครับ
เพราะว่าหลังเลือกที่จะจับใบดำใบแดง

แต่ว่าทางผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่
นะครับท่านพันโทปิยพงศ์กลิ่นพันธ์
บอกว่าถ้าหลังสมัคร

ใช่ค่ะก็ยื่นเรื่องของวุฒิการศึกษา

มหกปวชเนี่ยค่ะก็จะเหลือ๑ปี
แต่ทีนี้ท่านพันโทปิยพงศ์

ก็ทราบว่าคือหลังเนี่ยเขาตั้งใจ
ตั้งแต่แรกว่าเขาอยากเป็นทหารเรือ

แต่ในหน่วยที่เกณฑ์ทหาร

ก็เลยตัดสินใจจับใบดำใบแดง

ปรากฏว่าได้ใบแดงผลัดสอง
แต่หลังก็คงจะไม่เข้าใจข้อมูลเรื่องผลัด

ทหารบกทบสองเนี่ยคือผลัดสองเขามีสี่ผลัด

แต่ละผลัดก็จะช้ากว่ากันหกเดือน
ผลัดสี่ก็นานหน่อยรอนู่นนะฮะ

ใช่ของหลังเนี่ยมีเวลาอีกหกเดือนนะครับ

แต่ทีนี้ที่หลังหรือนายศักดิ์ฤทธิ์ร้องไห้ตามคลิปที่ปรากฏ
เป็นเพราะเจ้าตัวไม่ทราบว่ายังมีเวลาเตรียมตัวอีกหกเดือน

รวมถึงไม่ทราบว่ายังสามารถกลับมาเยี่ยมญาติได้
หลังจากฝึกแล้วสองเดือนแรก
และตลอดระยะเวลาที่ฝึกยังมีค่าเบี้ยเลี้ยงเงินเดือน
นะครับเงินช่วยเหลือต่างตกแล้วเดือนละหนึ่งหมื่นบาท
ซึ่งตรงนี้ทางกองทัพได้ชี้แจงรายละเอียดทั้งหมด
ให้กับทาง ในหลังเนี่ยทราบแล้วนะครับ
ซึ่งท่านพลตรีปิยพงศ์นะฮะท่านพลตรีปิยพงศ์กลิ่นพันธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดเนี่ย
ท่านก็บอกว่าถ้าจะเปรียบเทียบนะคุณเขียนมาสอน ตรัง

ค่ะถ้าเดือนหนึ่งก็ทำงานห้าวันใช่ไหมอาจารย์ถึงศุกร์

นับสามสิบวันเลยอะก็เก้าพัน
แต่ไปเป็นทหารเนี่ยเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยเดือนละหมื่น
มาดูแลครอบครัวด้วยซ้ำนะครับ
ซึ่งตรงนี้ศัษฎีก็ได้สอบถามทำความเข้าใจนะครับ
หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยเครียดมากนะครับ
ซึ่งตอนนี้ทั้งคุณยายนะครับหรือว่านายหลังก็เข้าใจดีแล้ว
คุณยายที่ห่วงว่าจะไม่มีคนดูแลทางกองทัพก็รับปาก
แล้วก็ยืนยันว่าจะดูแลช่วยเหลือเต็มที่
ตลอดสองปีที่นายศักริสเข้าไปฝึกทหาร
คือวุฒิของน้องตามที่ปรากฏได้รับทราบเนี่ย
ก่อนหน้าที่จะมาจับเนี่ยเขาเขาได้ขอผ่อนผัน
เข้ารับการศึกษาในในระดับปริญญาตรี
ผ่อนผันมาแล้วสองครั้งนะครับ
แต่ว่ายังไม่จบการศึกษาปริญญาตรี
ตกลงใจในคราวแรกเนี่ยเขาตั้งใจที่จะสมัคร
เป็นทหารเรือแต่ปรากฏว่าทหารเรือเนี่ย
มีผู้สมัครเต็มไปเสียก่อน
นั้นเขาก็ตกลงใจจับฉลาก
พอจับฉลากใบดำใบแดงก็บังเอิญได้ใบแดง
แล้วก็วุฒิที่ใช้ได้ก็คือป.
เพราะฉะนั้นเมื่อเขาจับฉลากได้อย่างนี้
ก็จะกลายเป็นว่าต้องใช้ การรับราชการ สองปี
หน่วยที่จะลงก็คือมณฑนฐานบกที่สิบเอ็ด
ก็อยู่ที่กรุงเทพเหมือนกันไม่ไม่ไกลจากกันมากนะครับ
แต่ว่าจะเข้าหน่วยในเดือนพฤศจิกายน
ยังไม่ใช่เวลานี้อีกประมาณหกเดือนข้างหน้านะครับ
ฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏตามคลิปก็คือเขาอาจจะรู้สึกตนกตกใจ
แล้วก็ช็อกว่าใครจะดูแลยายหรือป้า
สองคน เพราะว่าตั้งสองปี
เพราะว่าสองปีความรู้สึกตกใจช็อก
แล้วก็ไม่มีใครได้อธิบายหรือให้คำปรึกษาว่า
ชีวิตเมื่อจะต้องรายงานตัวเข้ารับราชการแล้วจะเป็นอย่างไร
เมื่อได้ให้ศัสดีเข้าไปพบปะพูดคุยเมื่อคืนนี้ทำความเข้าใจเนี่ย
เขาก็มีความรู้สึกดีขึ้นผ่อนคลายความเครียดอาการตื่นตนก
ที่ผ่านมาในช่วงสงกรานด้วยนะครับ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประธานชุมชน
กำลังรักษาความสงบที่อยู่ในพื้นที่ก็เข้าไปพบในคราวเดียวกัน

แล้วก็เขาก็บอกว่าประมาณหกเดือนก่อนที่เขาจะเข้ารับราชการเนี่ย

เพื่อเป็นเงินทุนเอาไว้ให้ยายให้ป้าได้ใช้
แต่ว่าหนึ่งพฤศจิกายนไปแล้ว
โดยศักดิ์และสิทธิ์ที่เขาจะได้จากกองทัพที่จะต้องดูแล
ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยเลี้ยง
เงินเดือนเงินช่วยเพิ่มค่าครองชีพก็จะอยู่ในราวประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ
หมื่นหนึ่งแล้วก็จะมีอาหารการกินครบทั้งสามมื้อไม่ต้องซื้อนะครับ
มีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มแจกจ่ายตามสิทธิ์ตามระยะเวลารับราชการ

ทุกอย่างมีให้หมดอาหารการกินต่างเครื่องแต่งกายอืมครับ
ทีนี้มันมีคำถามคุณเขียนมาสอนว่า
แล้วคนอื่นในหลังได้รับการช่วยเหลือกองทัพเข้าไปดูแลไปหาถึงบ้านทำความเข้าใจแบบนี้
เพราะว่าเป็นคลิปเป็นข่าวดังอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะทางกองทัพบกบอกว่าคือมันก็มีหลายคนนะคะ
ที่อยู่ในสถานภาพเหมือนหลังคือต้องดูแลครอบครัว

แต่หลังอาจจะมีโอกาสผ่านสื่อเพราะว่าคลิปในโลกโซเชียลมันดังมากไง

ดังนั้นคนอื่นทางกองทัพบกเขาบอกเขาก็ดูแลนะ
ก็ท่านพลตรีปิยพงศ์กลิ่นพันธ์ท่านก็บอกว่า
ไม่ใช่เพียงแค่นายศักดิ์ฤทธิ์เท่านั้นนะครับ
เครียดหรือว่าทุกข์ใจเวลาจับใบแดงต้องเป็นทหารแบบนี้นะครับ
ทุกคนก็มีภาระหน้าที่ต้องดูแลรับผิดชอบครอบครัว
ซึ่งกองทัพเวลาที่รู้เรื่องราวต่างของทหารเกณฑ์

ก็จะลงพื้นที่ไปปรับความเข้าใจเข้าไปหาเข้าไปดูแลทันที
ยืนยันว่าให้ความช่วยเหลือทุกคนอย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับ
กองทัพรับทราบปัญหาเหล่านี้ทุกปี
แต่ว่าอาจจะไม่ได้เผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์
แต่การช่วยเหลือเนี่ยมีการช่วยเหลือมีการสืบสภาพมีการจัดทำประวัติ
โดยผู้บังคับบัญชาที่เป็นผู้บังคับหน่วยนั้น

เขาก็จะดูแลเป็นภาพรวมว่าจัดลำดับความเร่งด่วน
ใครลำบากมากก็ได้รับความเร่งด่วนก่อน
บางคนอาจจะพ่อแม่แต่ว่าในกรณีนี้เป็นเป็นยายนะครับ
เป็นป้ากับเป็นยายห่วงยายกับป้า
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ

ยุคนี้สมัยนี้ไปเกณฑ์ทหารมันก็ได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดนะ